กระทบมากน้อยเพียงใดติดตามพร้อมกันนะครับในขีดเส้นใต้วันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับวันนี้อาจารย์อยู่ในสายนะฮะอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ฟังครับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้มีประเด็นที่จะขยายความและสรุปให้เข้าใจง่าย
เรื่องการเยียวยาครับ
มีหลายมาตรการหลายประเภท

คนเนี่ยจะเริ่มใช้เงินได้ภายใน
วันที่ยี่สิบห้ามกรานี่เร็วเห็นไหมเร็วแล้ว
เรื่องหมวดของการแจกเงิน ทีนี้หมวดของ

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

บ้าง นะครับอืมอะหลายอืม ค่ะ

เข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่า นะฮะ ใช่ค่ะ